สถาบันพระปกเกล้าเขามีการประชุมประจำปี สองพันห้าร้อย
มีการพูดถึงเรื่องของระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกที่มีความถดถอยนะครับ
ก็ไม่แปลกใจที่ประเทศไทยจะต้องเจอกับภาวะดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มีการพูดถึงว่ารัฐบาลที่ดีควรจะเป็นรัฐบาลที่ให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง
นายวุฒิสารตันชัยเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะครับได้กล่าวปิดการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้า
ว่าแม้ประเทศไทยวนเวียนต่อการปฏิวัติรัฐประหารมาโดยตลอด
แต่ระบอบประชาธิปไตยยังเหมาะสมกับสังคมไทย
ขณะเดียวกันสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้เป็นประชาธิปไตยที่ถดถอย
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ประเทศไทยจะถดถอยในเรื่องประชาธิปไตย
และตอนนี้ควรเลิกถามได้แล้วว่าประชาธิปไตยจะเหมาะสมกับสังคมไทยหรือไม่
และต้องเลิกถามว่าคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถูกหรือผิด
นายวุฒิสารระบุนะครับว่าส่วนตัวเชื่อว่าแม้รัฐธรรมนูลของไทยจะมีหลายฉบับ
แต่ก็พบว่ามีเนื้อหาที่พัฒนาขึ้นเรื่อย
ขณะเดียวกันต้นไม้ประชาธิปไตยของไทยก็ก็ควรจะออกแบบโดยต้องยึดหลักนิติธรรมครับ
ความรู้สึกที่บอกว่าไม่มีมาตรฐานหรือสองมาตรฐานจะหายไป
เพราะฉะนั้นรากแก้วที่สำคัญมากของระบอบประชาธิปไตยคือหลักนิติธรรม คือ rule of law
ถ้าเราอยากจะยึดคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือความพอเพียง
ประชาธิปไตยไทยอาจจะต้องทำการเมืองที่พอเพียงด้วย
การเมืองที่พอเพียงคือการทำการเมืองเพื่อบ้านเมืองมากกว่าทำการเมืองเพื่อการเมือง
ขณะที่ผลการสัมมนาของ ห้า กลุ่มย่อยโดยข้อสรุปในหัวข้อรัฐบาลแบบเปิดนะครับ
ก็เน้นให้ความสำคัญกับเรื่องพลเมืองเป็นศูนย์กลางมีธรรมาภิบาล
ขณะเดียวกันยังเห็นว่าที่ใดไม่มีเสรีภาพในการแสดงออกที่แท้จริงที่นั่นก็ไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงด้วยครับ
ส่วนหัวข้อการเมืองที่ต้องที่รองรับความหลากหลาย มีข้อเสนอว่าชุมชนในระบอบประชาธิปไตยไม่ควรแค่รวมตัวกันของผู้คนเท่านั้น
แต่ควรจะเป็นชุมชนที่เป็นพื้นที่สาธารณะสนับสนุนความหลากหลาย พร้อมเน้นย้ำว่าระบบการเมืองจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับ
และเคารพว่าทุกคนต่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และก็ต้องได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเสมอภาคกันด้วยครับ